พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่แฟลต์ดินแดงเนี่ยนะคะ
ถนนประชาสงเคราะห์สิบสามมีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุแปดสิบปีค่ะ
นอนเฝ้าศพลูกสามวันเต็ม
โดยคิดว่าลูกเหนื่อยจากการทำงานไม่ได้คิดว่าลูกเสียชีวิตนะคะ
ตลอดสามวันที่ผ่านมาซื้อโจ๊กมาให้ลูก
บะหมี่เกี้ยวมาให้ลูกโดยคิดว่าลูกหลับอยู่เท่านั้นเอง
แต่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาทานอะไรสักทีนะคะ
จนเพื่อนบ้านมาแจ้งว่าคุณยายคุณยายทำไมได้กลิ่นเหม็นออกมาจากบ้านอะ
ก็ไปตรวจสอบดูสรุปอ้าวลูกเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานดินแดงพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปตรวจสอบห้องพักชั้นสามของแฟลต์ดินแดงค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุพบศพผู้ชายเสียชีวิตในห้องพัก
เข้าไปตรวจสอบนะคะพบนางเสียเห่งแทร่เซียวอายุแปดสิบปี
นั่งเฝ้าศพนายพรชัยแซ่เล้าอายุ สี่สิบห้า ปีลูกชายโดยไม่รู้ว่าลูกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุสภาพศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไปพบกัญชาจำนวนหนึ่งนะคะ
มีเขียงด้วยมีขวดพลาสติกใสภายในมีน้ำ
และมีเศษยาเส้นวางอยู่ข้างที่นอนของผู้ตายเจ้าหน้าที่เก็บไปตรวจสอบค่ะ
ด้านแม่บอกว่ายังเสียใจกับการจากไปของลูกนะ
แล้วก็พาทีมข่าวเดินเข้าไปดูภายในห้อง
สภาพเป็นห้องพักที่ค่อนข้างสุดโทรม
ด้านหลังถูกต่อเติมเป็นชั้นลอยเพื่อเป็นที่พักของนายพรชัยนี่แหละ
โดยมีที่นอนที่เปื้อนไปด้วยคราบน้ำเหลืองของผู้เสียชีวิตติดอยู่เลย
ทีมข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินไปดูกับคุณป้าท่านนี้ด้วยนะคะ
บอกว่ากลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วห้องเลยนะคะ
จากนี้คุณแม่บอกเพิ่มเติมบอกว่าเห็นลูกชายก่อนเกิดเหตุ

เห็นลูกชายนอนสมอยู่ด้านบนประมาณ สองถึงสาม วัน
ได้ยินเสียงครั้งสุดท้ายก็คือช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมา
เสียงที่ได้ยินคือเสียงไอประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
นี่คือห้องนอนของผู้เสียชีวิตและนี่คือฟูกที่นอนที่เขานอนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ได้ยินเสียงไอแล้วก็เงียบหายไปเลยค่ะตั้งแต่วันเสาร์นะคะ
วันต่อมาตัวเองใช้ไม้เคาะหลายครั้งเรียกให้ลงมาทานข้าว
ลักษณะเป็นชั้นลอยคุณแม่เนี่ยขึ้นไปดูไม่ได้ใช้ไม้เคาะเนี่ย
ไม้แบบนี้ค่ะเคาะเคาะเรียกให้ลูกลงมากินข้าว
แต่ไม่มีเสียงตอบกลับแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
ออกไปซื้อโจ๊กมาให้กินกลับมาเรียกอีกลูกชายก็ไม่ลงมาอีกค่ะ
นึกว่าออกไปทำงานแล้วจนกระทั่งเย็นวันอาทิตย์ ซื้อบะหมี่เกี้ยวมาให้กิน
เรียกอีกไม่มีการตอบกลับอีกนะคะ
จะขึ้นไปดูก็ลำบากคุณแม่บอกแบบนี้ตัวเองอายุมากแล้วขึ้นไปไม่ไหว
จนกระทั่งเช้าวันนี้เพื่อนบ้านมาถามว่าคุณยายได้กลิ่นเหม็นอะไรไม่รู้ออกมาจากบ้าน
คุณยายยังตอบเพื่อนบ้านอยู่เลยว่าก็ไม่ได้กลิ่นอะไรนะ
ลูกชายนอนอยู่ชั้นลอยพูดแค่นี้กระทั่งเพื่อนบ้านบอกว่า
คุณป้าขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมคุณยายขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปดูเอง
จนมาทราบว่าลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่บนชั้นลอยซึ่งทำเป็นห้องนอนนี่แหละนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ คือเขาไม่ได้มีปัญหาสุขภาพไม่มีปัญหา ไม่มีเลยไม่เคยเป็นไรเลย แต่เราก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเคาะมันแล้วก็เงียบเงียบ เงียบเรียกข้างล่างเงียบเราเอาไม้เคาะป๊อกป๊อกก็เงียบ เราเลยสงสัยมึงจะดีไม่ดีวะ แต่กลางคืนไม่มีใครมาช่วยดูให้ แต่ตั้งถึงเช้าเรียกคุณข้างล่าง ขึ้นไปช่วยดูหน่อยเราไม่กล้าขึ้นไป อืม
เมืองต้นนะคะแม่และญาติไม่ติดใจการเสียชีวิต
หลักฐานที่พบจะต้องส่งไปตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนศพถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ก่อนที่จะมอบร่างผู้เสียชีวิตให้ญาตินำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ที่วัดพรมวงสารามต่อไปค่ะ